ก็ได้นำชายชะกันเข้าไปปิดล้อมพื้นที่
แล้วก็ปิดให้บริการถาวรนะครับหลังจากผู้เช่าผิดสัญญา
ไม่จ่ายค่าเช่านานนับปีส่งผลให้ร้านค้ากว่า ยี่สิบ ร้าน
แล้วก็วินรถตู้ต้องหยุดให้บริการนะครับ

ในพื้นที่ของการรถไฟกว่า แปด ไร่

ชาวบ้านสามารถทำข้อตกลงร่วมกับเจ้าหน้าที่
ขอขยายเวลา เจ็ด วันเพื่อขนย้ายเข้าของนะครับ

เจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทหารและก็ตำรวจเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่กว่า แปด ไร่
ในย่านหมอชิดที่การรถไฟเตรียมจะนำไปสร้างโรงไฟฟ้า
เพื่อจ่ายให้กับรถไฟฟ้าสายสีแดง
ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจจนเกือบเกิดเหตุประทะกันขึ้น
มาในวันนี้นะครับนายเกษมจันลาหัวหน้าฝ่ายอาณาบาลบังคับคดี
รถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี
เดินทางเข้าไปเจรจาให้กลุ่มชาวบ้านหรือถอนสิ่งของออกจากพื้นที่อีกครั้ง
โดยมีการทำข้อตกลงร่วมกันที่จะให้เวลา เจ็ด วัน
สำหรับขนย้ายเข้าของออกจากพื้นที่
แต่ไม่สามารถถอนหมายจับคดีขับไล่ออกจากพื้นที่
ตามที่กลุ่มชาวบ้านร้องขอได้ เนื่องจากเป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีชายชะกันสิบคนเข้าไปปิดล้อม
ซึ่งนายรุจทรชนลมาศผู้รับมอบอำนาจเจ้าของพื้นที่
ได้เปิดเผยถึงสาเหตุว่าผู้เช่าพื้นที่คือนายพาคินคำชาผิดสัญญา
ไม่จ่ายค่าเช่าที่ดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมกว่า สิบสี่ ล้านบาท
ซึ่งเจ้าของพื้นที่ได้พยายามทวงถามแต่ก็ไม่เป็นผล
และไม่ยินยอมย้ายออกจากพื้นที่
รวมถึงนายพาคินได้ยื่นฟ้องตำรวจนครบาลพญาไทย
และกองปราบปรามว่าถูกรังแก่จากผู้มีอิทธิพล
ทำให้เจ้าของพื้นที่ตัวจริงได้รับความเสียหาย
วันนี้จึงต้องนำกำลังชายชะกันเข้ามาปิดตลาดเป็นการถาวร
สำหรับการเข้าปิดพื้นที่ในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
ไม่มีความรุนแรงใดเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็วินรถตู้ต่างจังหวัดต้องหยุดให้บริการไปด้วยครับ